โปรดระวังหมึกบลูริงพิษร้ายแรงกว่างูเห่ายี่สิบเท่าอุ้ยตายแล้ว
ยังจะมีใครเอามาขายเหรอคะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ก็เตือนกันเป็นประจำทุกคุณผู้ชมว่าจะมีสัตว์มีพิษมีแปลกอะไรในช่วงฤดูไหนช่วงนี้หมึกบลูลิงที่หลายคนติดตามข่าวก็คงจะทราบกันดีเพราะฉะนั้นเพิ่มความระมัดระวังค่ะ
ส่วนเรื่องของอากาศต้องระวังอะไรกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาช่วงนี้หน้าหนาวค่ะก็โดยรวมแล้วฟ้าโปร่งโล่งสบายภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคใต้ไร้เมฆปกคลุมหนาทึบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของฝนฟ้าค่ะดูแผนที่อากาศเล็กน้อยเป็นเกร็ดความรู้นะคะเส้นพันสิบสองคือเส้นร้อนแห้งนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณตอนกลางของประเทศ

แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นนะคะก็อาจจะไม่ถึงสิบองศาหรือน้อยกว่าสิบองศาในบางพื้นที่สังเกตจากแถบสีเขียวจะอยู่แถวแนวขอบชายแดนมากกว่านะคะส่วนเรื่องของฝนคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีโอกาสตกนะคะแต่ว่าเป็นช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามตกแถวแถวจังหวัดสามชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังไม่ใช่ฝนตกหนักนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของน้ำท่วมไปเป็นฝนละอองฝนปรอยๆตกมาเบาๆค่ะส่วนคลื่นนะคะวันนี้คลื่น
ในรอบปีการท่องเที่ยวริมฝั่งโขงก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
นักท่องเที่ยวล่องเรือสำราญชมธรรมชาติสองฝั่งโขงสัมผัสอากาศหนาว
สบายตาสบายใจไร้โควิดสิบเก้าแล้วค่ะช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
ทางจังหวัดนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมสถานที่ท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากไปรีบจองนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าหลายพื้นที่
โรงแรมหลายแห่งก็เต็มแล้วนะคะไปต่อที่ภาคเหนือคุณผู้ชม
ติดตามสภาพอากาศที่ยอดดอยอินถนนกันหน่อยหนาวสุดคั่วติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
เช้าวันนี้ที่กิวแม่ปานอุณหภูมิวัดได้ต่ำสุดหนึ่งองศาเซลเซียสนะคะ
นักท่องเที่ยวต่างก็ตื่นตาตื่นใจกับทิวทัศน์ที่เห็นอยู่นะคะ
รวมไปถึงเหมือยขาบที่ขาวโพลนไปทั่วยอดย่าค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่รอคอยชมกุหลาบพันปีบนดอยอินทนนท์ต้องบอกว่าอดใจไว้ก่อนนะคะ
ช่วงนี้ยังไม่บานก็เดี๋ยวสักพักนึงนะคะ
ก็คงจะเบ่งบานให้สมดังใจแล้วก็ย้ำเตือนถึงผู้ที่จะเข้าไปอุทยานทุกคนนะคะ
สำคัญมากเลยใส่หน้ากากอนามัยด้วย
สำหรับตอนนี้เชียงใหม่เชียงรายยังปลอดภัยนะคะ
ท่านใดที่มีแผนจะไปท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีมาตรการการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเนี่ย
ก็สามารถไปได้เพียงแค่เราก็ต้องเข้มข้นในการดูแลตัวเองกาดไม่ตกด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เองเขาก็หมั่นพ่นเชื้อพ่นน้ำยา ทำความสะอาดทุกพื้นที่ทุกจุดสัมผัส
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าการที่เราจะไปซื้ออะไรกินหาอะไรกิน
เดี๋ยวเราก็ดูหน่อยละกันคุณผู้ชมอย่าไปกินอะไรที่มันแปลกปลอมแปลกประหลาดมากนัก
เดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายอย่างหมึกบลูลิงที่เราเตือนกันเนี่ยนะคะว่ามันมีพิษร้ายแรง
พ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องดูแลลูกค้ากันด้วยนะคะ
แต่ร้านนี้เขาบอกว่าหมึกนึ่งมะนาวอร่อยดิฉันต้องไปดูหน่อยว่ามีหมึกบูลิงแอบซ่อนมาหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเป็นอันตรายลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อาจารย์ที่หนึ่งนั่งตรงนี้ได้ไหมจ๊ะอุ้ยเอาเลนเสิร์ฟน่ะ
ว้ายบูดี